ปีนี้พศนี้ยกให้เลยกระแสกำลังดี

สำหรับพ่อหมอทรัพย์หรือว่าไอ้บ่าวจีน
ของนางสองปีบหรือว่าแม่กาสลองนั่นเองนะคะ
ละครก็กำลังไปได้สวยเลยนะคะ
กำลังออนแอร์อยู่ด้วยเรตติ้งก็ดี
แถมยังมีคิวโคจรมาเจอคู่ขวัญคิมเบอร์รี่

เรื่องนี้เจอยายาอีกเรื่องหนึ่งเจอคิมเบอร์รี่
เห็นว่ากำลังถ่ายทำอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ละโปรเจกต์แต่ละเรื่องนี้ปังทั้งนั้นเลย
เจมมาเนี่ยเป็นพระเอกงานดียืนหนึ่ง
ชิดติดติดกับณเดชน์เลยนะคะ

มาบอกเลยว่าไม่ทิ้งแฟนคลับค่ะ

เอาใจใส่แฟนคลับขนาดนี้ยกใจให้เลยค่ะ

เลยคิดว่ามันเป็นละครที่ครบรถจริงครับ
มีแฮดแท็กเกิดขึ้นมากมายเลย

ใช่แค่อยากกินแกงหอย

เมื่อไหร่จะรู้สักทีหมอ

หาก็ใหญ่มาก ใหญ่ครับเป็นเป็นแฝดอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าหลายคนมองเอ๊ะทำไมถึงเล่นเป็นแฝด

คิมเบอร์รี่ก็เหมือนเยอะก็คือ

เปลี่ยนลุคเลยผมเข้าฉากด้วยผมยังฮึ่งเลยครับ

มีแอนกรี๊ดส่วนตัวของตัวเองเรื่อยอยู่แล้ว
แต่ยังไม่ได้ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
แต่ว่าก็น่าจะประมาณปีนี้ครับผม
ถึงในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพ่อหมอเง่า
แต่ยังไงคนก็รักพ่อหมอคนนี้อยู่ดีนะคะ
รวมถึงคนข้างดิฉันด้วยติดตามตลอด คลั่งมากตอน